ถูกคนร้ายรอบทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ผ่านมาแล้ว สี่ วันเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจานิวมาดำเนินคดีได้
หลังจากที่เขาถูกกลุ่มชายฉกรรจ์สวมหมวกปิดบังใบหน้าขี่รถจักรยานยนต์เข้ามารุมทำร้ายช่วงกลางวันแสกๆจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งหากย้อนกลับไปประมาณหนึ่งเดือนจานิวเคยถูกทำร้ายร่างกายลักษณะนี้มาแล้วในพื้นที่เขตห้วยขวาง
และครั้งนั้นยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้เช่นกัน
ล่าสุดชุดสืบสวนคลี่คลายคดีของกองบังคับการตำรวจนครบาลสามได้ให้ข้อมูลว่าขณะนี้คดีมีความคืบหน้าไปมาก
มีการสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วห้าคนรวมถึงจานิวด้วยซึ่งได้ข้อมูลมามากพอสมควรโดยพยานที่เห็นเหตุการณ์ให้การไปในทิศทางเดียวกันว่ารูปพรรณของคนร้ายมีรูปร่างสันทัดแต่งกายมิดชิด
แต่ยังไม่มีการยืนยันว่าอาวุธที่ใช้ก่อเหตุว่าเป็นชนิดใดซึ่งในวันนี้จะเป็นการลงพื้นที่หาพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนการสอบปากคำนายศิรวิทย์หรือจานิวเมื่อวานนี้เจ้าตัวยังเชื่อว่ามูลเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดจากความเห็นต่างทางการเมือง
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำจานิวจนสิ้นข้อสงสัย และจะมีการสอบปากคำอีกครั้ง หลังจากที่อาการหายดีแล้ว
ขณะที่นางสาวพัฒนรีชาญกิจผู้เป็นแม่ที่คอยดูแลอาการอย่างใกล้ชิดยอมรับว่าเป็นห่วงความไม่ปลอดภัยของบุตรชายเกรงอาจจะเกิดเหตุซ้ำขึ้นอีก
จึงตัดสินใจเดินทางมายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เร่งรัดติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด
พร้อมเปิดเผยอาการล่าสุดของลูกชายมีอาการดีขึ้นตามลำดับสามารถพูดคุยโต้ตอบให้ข้อมูลกับตำรวจได้
และทันทีที่หายดีจะดำเนินการรีบส่งให้ลูกชายไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศอินเดียทันที
มันยังไม่ถึงเป็นการให้ปากคำเป็นการให้ข้อมูลดีกว่านะคะว่าโดนยังไงเดินไปตรงไหนช่วงเวลากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
แต่นิวเขาก็ต่อท้ายไปแล้วว่าจะเข้าไปให้ปากคำภายหลังอีกครั้งหนึ่งคืออันนี้ยังเป็นแค่เบื้องต้น
ตัวนิวเองยังเชื่อมั่นในเรื่องมูลเหตุจูงใจเกี่ยวกับประเด็นการตำรวจไหมคะ
เองเขาก็บอกว่าชีวิตเขาก็มีอยู่เรื่องเดียวค่ะพอเขารู้ว่ามีข่าวเรื่องนู้นนี่มาเขาก็บอกว่าไร้สาระค่ะ
แล้วเอาชีวิตเขามามาเล่นอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มหรอกแม้ว่าใครที่ไม่ว่าจะฝ่ายไหนที่สร้างสถานการณ์แล้วใช้จ่านิวเป็นเครื่องมือแม่มองว่าไม่คุ้มแน่นอน
มันไม่คุ้มกับผลตอบรับมาแน่นอน
ก็ตอนนี้มีผู้ใหญ่ช่วยประสานงานในการเลื่อนการไปรายงานตัวค่ะแล้วก็ถ้านิวฟื้นเร็วที่สุดก็จะไปเร็วที่สุด
นำพวงหลีดและดอกไม้จันทร์มาวางไว้อาลัยให้กับกระบวนการยุติธรรมด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยนายพริษฐ์ระบุก่อนหน้านี้เคยรับโทรศัพท์ลึกลับโทรมาข่มขู่ถ้าไปทำกิจกรรมทางการเมืองที่ไหนจะจัดคนไปต้อนรับ
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามคดีทำร้ายจานิวให้ถึงที่สุด

ทั้งที่โรงพยาบาลและที่บ้านพักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน